เรื่องนี้ที่ระยองเป็นเรื่องแปลกค่ะแม่เล็กอายุห้าสิบแปดครับ
ปวดท้องไปหาหมอหมออันตราสาวปรากฏว่ามีเข็มอยู่ในท้อง
เข็มเหรอ ใช่คุณหมอบอกว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ในท้องได้ยังไง
ข่าวนี้คือคนในครอบครัวเขาก็พยายามจะหาคำตอบนะคะ
เขาบอกว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่าเธอเคยไปฝังเข็มอืม
แล้วเข็มมันแบบฝังเข้าไปเลยหรือเปล่า ใช่เข็มเนี่ยเหรอ
หรือเธอก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะเธอชอบเย็บผ้าบนที่นอน
อาจจะเย็บเย็บผ้าทิ้งเข็มเอาไว้นอนหลับทับ
แล้วมันฝังเข้าไปหรือเปล่า นั่นน่ะสิ มันก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยหรอ
อันนี้อันนี้เขาบอกเองอันนี้เขาบอกเองพูดตามข่าว
ฉันไม่ได้พูดเองเขาก็เลยบอกเอ๊ะหรือโดนทำของหรือเปล่า
นั่นไง โดนหรือเปล่า โดนทำของหรือเปล่า หมอปลาคะมาดูให้หน่อย
หมอปลาเหรอ หมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะ ไปที่บ้านของแม่เล็กเลยนะคะ ครับ
นางสาวสวรินช่างทองหรือแม่เล็กอายุห้าสิบแปด
บ้านอยู่ในอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดระยองค่ะ คือคุณหมอเองก็ตอบไม่ได้จริงๆค่ะ
ว่าเข็มมันไปอยู่ในท้องของแม่เล็กได้ยังไงหลังผ่าตัดเอาเข็มออก
ก็ยังรู้สึกปวดแสบปวดร้อนก็เลยไม่แน่ใจว่าโดนทำของใส่หรือเปล่า
แม่เล็กบอกว่าคือเริ่มต้นเนี่ยนะเขาปวดท้องแต่แบบใกล้ราวนมประมาณนี้ค่ะ
ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองคุณหมอเอ็กซเรย์อันตราซาวด์
คุณหมอตกใจเลยอ้าวเข็มมันไปอยู่ที่บริเวณหน้าท้องอยู่ใต้ผิวหนัง
เข็มมันสักประมาณเซนครึ่งก็ผ่าตัดเอาเข็มออกมา
เธอก็ถามหมอว่าเอ๊ะเข็มมันเข้าไปอยู่ได้ยังไง
หมอบอกหมอก็ไม่รู้จริงว่าเข็มมันเข้าไปอยู่ได้ยังไง
บอกว่าสามปีก่อนเคยไปฝังเข็มมามันเกี่ยวไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ แต่เธอบอกว่าไอ้เข็มที่แบบไปฝังเข็มอะ ครับ
มันไม่เหมือนกันกับเข็มที่ไปอยู่ในท้องเธอนะคะก็เลยเอาเข็มที่คุณหมอผ่าออกมาค่ะ
ให้นักข่าวดูแล้วก็ให้หมอปลาช่วยดูหน่อยเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะ
นะคะ มันจะหนาตัวนี้มันมันเล็ก
ก่อนไปผ่ามันก็จะเจ็บมันเจ็บมันเจ็บนะมันเจ็บแล้วเนี่ย
มันมันขึ้นมานี่เลยนะแต่ช่วงที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็น
เป็นไตแข็งขึ้นมาเลยเนี่ย แสดงว่าเข็มนี่มันวิ่งขึ้น
เหมือนโดนของป่ะแม่ เนี่ยใจตัวเองอะคิดว่าตัวเองอะ
จะโดนของเนอะโดนไอ้พวกลมพัดลมเพไอ้พวกที่เจาะจงทำเราอะ
คงไม่มีเพราะเราไม่เคยมีศัตรูกับใครตั้งเกิดมาไม่เคยมีอะไร
แต่เนี่ยที่ว่ามันเจ็บเนี่ยนะมันจะเจ็บตอนทุ่มนึงสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เราไก่เขานอนแล้วพอเขานอนพอนอนหลังโดนกับแป๊บแป๊บแป๊บ
เป็นเวลา กลางวันนี่มันก็เจ็บแต่มันน้อยที่ว่าถ้าเรา วันนี้พอเข็มออกมาแล้วแม่ยังเจ็บอยู่ไหมอะ
ยังเจ็บ
คุณผู้ชมว่ายังไงคะครับแปลกไหมคะแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเอ๊ะ
เข็มนี้มันเข้าไปอยู่ในท้องของแม่เล็กได้ยังไงอืมหมอปลาก็อะ
ลองดูเข็มที่คุณหมอผ่าตัดออกมาแล้วหมอปลาก็บอกว่างั้นขอเดินสำรวจในบ้านดูหน่อยนะ
ก็เข้าไปในบ้านเข้าไปในห้องนอนก็ไม่ได้สัมผัสถึงสิ่งเร้นลับอะไรในบ้านนะคะ
คุณหมอเอ้ยหมอปลาไม่ใช่คุณหมอขออภัยหมอปลาก็บอกแม่เล็กว่า
ไหนเอาเข็มเย็บผ้าทั้งหมดที่มีในบ้านอืมออกมาดูหน่อยสิเออออกมาดูสิ
มาเทียบขนาดดูหน่อยซิ คือเข็มมันมีขนาดเดียวกันกับที่ผ่าออกมาจากหน้าท้องของแม่เล็ก เป็นยังไงบ้าง
เอาเหรอ ใช่ หมอปลาก็เลยบอกว่าเอ๊ะแม่เล็กหรือยังไงเนี่ย
หรือมันคือเข็มเย็บผ้าในบ้านที่แม่เล็กชอบเย็บผ้าอยู่บนที่นอนมันเหมือนกันเลย
นี่คือฝั่งหนึ่งก็คือเข็มที่ผ่าออกมาจากท้องนะคะที่มีอยู่เล่มเดียวนะคะ
แล้วเข็มที่เหลือก็คือเข็มที่อยู่ในบ้านอยู่แล้วที่เย็บผ้าค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมว่าเป็นไปได้ไหม
หมอปลาก็เลยสงสัยว่าเนี่ยเข็มเย็บผ้านี้หรือเปล่าเย็บผ้าบนที่นอน
แล้วก็เข็มตกอยู่บนที่นอนนอนหลับทับแล้วมันฝังเข้าไปหรือเปล่า
หมอปลาบอกถ้าเชื่อในเรื่องของการโดนทำของหรือโดนทำมนต์ดำอะไรเนี่ยนะ
หมอปลาบอกเดี๋ยวหมอปลาลองดูให้ก็ได้ขอลองสัมผัสที่ตัวแม่เล็ก
ว่ามีพลังงานบางอย่างอะไรหรือเปล่าหมอปลาก็เลยทดลองวิธีนี้ให้ด้วย
หมอปลาก็เลยบอกว่าเอ๊ะหรือมันเป็นลมเพลลมพัด
อาการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุไม่ได้คนโบราณก็เลยเชื่อว่าโดนคุณสัย
ผู้มีวิชาอาคมปล่อยมาตามลม แล้วคนป่วยอาจจะร้องทัก
มันก็เลยเข้าตัวครับหมอปลาขอทดลองกับนักข่าวด้วยนะคะ
นักข่าวผู้หญิงนะคะให้นั่งจับมือแม่เล็ก
แล้วหมอปลาก็จับตัวแม่เล็กเอาไว้ อยู่อยู่นักข่าวคนนี้
มีอาการชาที่ปลายเท้าเหมือนมีพลังงานบางอย่างวิ่งอยู่ในร่างกาย
หนูรู้สึกยัง คือห้ามขยับนะถ้ารู้สึกอุ่นเย็นหรือชาบอก
หมอได้แค่นั้นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ยังค่ะยังคล้ายๆกับช่วง
โอเค ถ้ารู้สึกอุ่นเย็นหรือชาบอกผมนะ ขอกดป้าหน่อยนะป้า
ห้ามขยับนะหนูห้ามขยับต้องนั่งเฉย
ไม่รู้สึกก็ไม่เป็นไรรู้สึกก็ไม่เป็นไรคือสบาย
สบายอะ อืมค่ะค่ะ รู้สึกไหม ไม่ได้รู้สึกเอ่อต่างกับเมื่อกี้เท่าไหร่อะค่ะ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
แกไม่รู้รู้สึกซ้ายขวา ชาชาก็คือชารวม
ทั้งสองข้างนะนั่งเฉยนะนั่งเฉยนะ
อย่าขยับนะ ค่ะ ใช่อันนี้คือ หายัง
ช็อตอะ ถ้าหายแล้วบอกด้วย ใช่ค่ะ
นี่ค่ะหมอปลาก็เลยตั้งข้อสังเกตไว้สองอย่างนะคะ

อาจจะเป็นเข็มเย็บผ้าที่บ้านนั่นแหละ

สองอาจจะเป็นลักษณะของลมเพลลมพัด
หมอปลาก็เลยบอกว่าเพื่อความสบายใจของแม่เล็ก
ส่วนแผลเนี่ยก็ต้องไปรักษาตามโรงพยาบาลตามปกตินะคะ

สิ่งที่ป้าเจ็บปวดน่าจะเกิดจากเข็มเล่มนี้
แต่ความจริงแล้วมันมันยังไม่หาย
แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้ผมเชื่อนะว่า
ป้าน่าจะละเมอ น่าจะละเมอ
เพราะคนละเมอมันจะทำอะไรไม่รู้ตัว
บางคนก็จะเดินละเมอออกเข้าห้องน้ำ

แต่ที่ว่ามีหมอศัยศาสตร์ทำเอาเข็มใส่ได้เนี่ย
อันนี้ป้าตัดประเด็นเลยไม่มีหมอศัยศาสตร์คนไหน

พอเสร็จสิ้นพิธีแม่เล็กก็บอกว่า
วันนี้หมอปลาก็มาพิสูจน์แล้วว่าแม่เล็กไม่ได้สร้างกระแสนะ

แล้วก็ไม่ได้ถูกทำของใส่ด้วย
พอหมอปลาทำพิธีแก้ลมเพลลมพัดให้

แต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าลมเพลลมพัด
หรือเข็มเย็บผ้าที่บ้านที่มันปักเข้าไป
แต่ถ้าปักเข้าไปมันต้องรู้สึกเหมือนกันเนาะ

แล้วคือเขาเข้าไปมิดเข็มเลยอะค่ะเนี่ยมันแล้วเข็มยาวแบบนี้นะคะ

ใช่คุณหมอผ่าตัดเอาเข็มออกมาให้แล้วค่ะ

หมอปลาก็ไปอีกทางหนึ่งด้วยใช่ไหมทีนี้ก็ เพื่อความสบายใจด้วย
แล้วก็ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลอย่างถูกต้องด้วย

ทุกทางเลยทุกหมอเลยนะ